เดี๋ยวไปตรวจสอบล่าสุดหน่อยนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
กับการทำงานของเจ้าหน้าที่ในการค้นหาทั้งสิบสามชีวิตนะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีอยู่ที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่แม่สายเชียงรายนะครับ
คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียนะครับจะรายงานเข้ามานะครับ

สวัสดีครับคุณภาคภูมิครับคุณรสลินครับ
ครับคุณนัทพงศ์ตอนนี้อยู่จุดไหนครับ
อยู่ที่บริเวณปากทางเข้าถ้ำครับ
ตรงที่เขากำลังมีการขุดเจาะกันอยู่หรือเปล่าฮะ
ใช่ครับตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังมีการขุดเจาะน้ำบาดาน
ครับ เพื่อที่จะมีการพร่องน้ำออกมาเพิ่ม เติมสนับสนุนกับในส่วนของการที่มีการสูบน้ำออกมา อืม
ครับ ตรงจุดนี้จะช่วยระบายหรือว่าช่วยเสริมการทำงานจากสูบจากข้างในออกมาอย่างเดียวยังไงฮะคุณณัฐพงศ์
คือตามการการทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับ ก็คือว่าถ้าแผนในการขุดเจาะลงไปความลึกที่หนึ่งกิโลเมตร
แล้วถ้าเกิดไปเจอ ตาของน้ำบาดาลเนี่ยนะครับและฝนไม่ตกลงมาเพิ่ม
เจ้าหน้าที่คาดการณ์ว่าจะใช้การระบายน้ำบาดาลขึ้นมาได้ หนึ่งพัน คิวต่อหนึ่งชั่วโมงครับ
ค่ะ ที่บอกว่าจะเจาะลงไป หนึ่ง กิโลเมตร ตอนนี้ความคืบหน้าในการเจาะเนี่ยดำเนินการไปเยอะหรือยังคะ?
เมื่อสักครู่ได้รับข้อมูลจากทางเจ้าหน้าที่เนี่ยตอนนี้รู้สึกว่าลึกลงไปประมาณสักสามถึงสี่ร้อยเมตรแล้วครับ
ครับตอนนี้ฝนยังตกอยู่ไหมครับ
บรรยากาศที่นี่ตอนนี้ฝนหยุดตกลงมาแล้วครับแต่ว่าที่ท้องฟ้าเนี่ยมีเมฆค่อนข้างหนามากก็ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าหลังจากนี้ฝนจะตกหรือว่าตลอดทั้งค่ำคืนจะไม่มีฝนตกลงมาครับ
ครับคุณนัทพงศ์ครับที่เจาะลงไปตรงน้ำบาดานตรงนี้เพื่อจะช่วยระบายน้ำออกมาจากในถ้ำด้วยเนี่ย มันจะช่วยลดสัดส่วนของการที่น้ำจะเติมเข้ามาจากฝนตกตรงนี้ถือว่าจะทำให้ได้ผลกว่าใช่ไหมฮะ
จากการสอบถามเจ้าหน้าที่นะครับ ก็คือในการ ทั้งขุดเจาะน้ำบาดาลแล้วก็การสูบน้ำเนี่ย การสูบน้ำออกจากถ้ำจะเป็นการนำน้ำส่วนหน้าของถ้ำ ออกมานะครับ
แล้วก็ในขณะเดียวกันในการขุดเจาะน้ำบาดานขึ้นมาเนี่ยจะทำให้บริเวณชั้นกลางของถ้ำที่มีน้ำสะสม
บีชพัทยาตามที่มีการคาดการณ์ว่าน้องๆทั้งสิบสามชีวิตอาจจะยังอยู่ในบริเวณตรงนั้นครับ อ๋อ

ตรงส่วนของเครื่องสูบน้ำน้ำด้านหน้าถ้ำโดยเฉพาะบริเวณสามแยก

แต่ว่าตรงขุดเจาะผ่านทงน้ำบาดานเข้าไปเนี่ยมันจะช่วยแถวตรงโถงกลาง ตรงกลาง
แล้วการเจาะเนี่ยนะคะจะเจาะกี่จุดแล้วก็ใช้รถในการขุดเจาะกี่คันคะ
ตอนนี้ใช้รถหนึ่งคันครับแล้วก็แผนการเนี่ยเจ้าหน้าที่จะใช้แค่จุดเดียว
เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะสุ่มเสี่ยงต่อลักษณะภูมิประเทศ
ถ้าเกิดว่ามีการจุดขุดมากมากจากจุดอื่นนะครับ
แล้วคาดว่า หนึ่ง กิโลเมตรเนี่ยจะเสร็จสักกี่โมงคะคุณณัฐพงศ์คะ
ตอนนี้ถ้าเป็นไปตามแผนนะครับ คาดว่าสักประมาณไม่เกินตีหนึ่งถึงตีสองเนี่ย
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับต้องเดาสภาพอากาศอีกครั้งหนึ่ง

แผนการขุดเจาะก็จะต้องมีการปรับใหม่
ก็ต้องมีการหารือกับทางเจ้าหน้าที่ใหม่
เราก็ต้องมีการคาดการณ์ว่าปริมาณน้ำที่จะอยู่ในถ้ำเนี่ย

ตอนนี้ก็คือถ้าฝนไม่ตก
ก็จะเป็นไปตามเป้าหมายที่เขาวางเอาไว้ครับ
ครับคุณนัทพงศ์พอจะได้ข้อมูลเรื่องปฏิบัติการด้านในไหมครับ

หรือว่ายังยังปฏิบัติการหรือว่าน้ำมันเยอะ
ถ้าได้รับรายงานล่าสุดจากทาง
การแถลงการล่าสุดเมื่อช่วงเย็นเนี่ย
เจ้าหน้าที่หน่วยซิลเองเนี่ยยังไม่สามารถเข้าไปได้
เพราะว่าปริมาณระดับน้ำเนี่ย

วันนี้นะครับถ้าเทียบกับช่วงวันก่อนก่อน
วันนี้จะมีปริมาณฝนตกลงมาหนักมากกว่าทุกวัน
ทำให้ปริมาณน้ำเนี่ย
ไหลค่อนข้างที่จะแรงมากกว่าทุกวันที่ผ่านมาครับ
มันน้ำที่เข้ามาแล้วก็เพิ่มเติมเข้ามา

มันมาจากด้านไหนครับคุณนัทพงศ์
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เองก็บอกว่า
ประเมินค่อนข้างยากนะครับเพราะว่า
น้ำเนี่ยอาจจะมีการซึมตามในช่วงของภูเขา
เราอาจจะมาสมทบในบริเวณของถ้ำ
ซึ่งจุดนี้เจ้าหน้าที่เองก็อยู่ที่การหารือ ว่าจะ
รองรับปริมาณในส่วนตรงนี้อย่างไรต่อไปครับ ครับ

วันนี้คุณนัทพงศ์ได้ไปสำรวจจุดไหนมาบ้างไหมครับ

ในส่วนคณะตรวจสอบที่
ถ้ำผาหมีที่ตาม
ในส่วนของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
แล้วก็ชุดนักสำรวจถ้ำของชาวอังกฤษ
ซึ่งมีสัญญาณที่ดีครับในการตรวจสอบที่ผมตามไปเนี่ย
ก็คือมีการพบโพรงที่เป็นปล่อง
มีความลึกลงไปร้อยแปดสิบเมตร

ก็คือแผนการหลังจากนี้ของในส่วนของทางตำรวจเนี่ย
พรุ่งนี้ก็จะมีการใช้เจ้าหน้าที่นักปีนผา
เพื่อที่จะมีการโรยตัวลงไปในปล่องดังกล่าวนี้ครับ
เพราะเขาเชื่อว่าปล่องนี้อาจจะเป็นห้องโถงของบริเวณถ้ำหลวง
แต่ว่าในส่วนของถ้ำหลวงเนี่ยจะเป็นในส่วนของปีกขวาของถ้ำ
ถ้ำถ้าเกิดว่ามองภาพนะคุณภาคภูมิก็คือว่าในส่วนของฝั่งซ้ายเนี่ย
หน่วยซิลก็จะมีการดำน้ำไปที่บีชพัทยา
ก็คือตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่จะเริ่มมีการบีบพื้นที่ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับ
ฝั่งซ้ายจะเป็นในการของดำน้ำเข้าไปที่บีชพัทยาของเจ้าหน้าที่หน่วยซิล
แล้วก็ทางอากาศยานในการโรยตัวลงไปครับ
ครับตรงนี้เรา ลงไปเพื่อจะให้แน่ใจใช่ไหมฮะว่า
ทั้งสิบสามคนเขาไม่ได้อยู่ปีกนี้จริงหรือว่ายังไงฮะ เพราะว่า
การสันนิษฐานของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
บอกว่าจุดที่มีการพบรองเท้าแล้วก็กระเป๋าสตางค์เนี่ย
อาจจะเป็นไปได้ครับว่า เด็กทั้งสิบสามชีวิตที่ติดอยู่ภายในถ้ำเนี่ย
อาจจะมีการส่งสัญญาณว่าพวกเขาอาจจะไม่ได้เดินทางไปในส่วนของบีชพัทยาก็ได้
เพราะว่า ถ้าตามกระแสข่าวหรือว่ารายงานข่าวในช่วงที่ผ่านมา
น้องกลุ่มนี้เขามีคนเคยพูดว่าเขาเคยเข้าออกถ้ำแห่งนี้หลายรอบแล้ว
ทีนี้ผมมองว่าทางโค้ชเองก็ดีน่าจะมีการประเมินแล้วว่า
ทั้งซ้ายบีบทั้งขวาเพื่อให้กระชับให้แน่ชัดว่า
น้องทั้งสิบสามชีวิตเนี่ยอยู่บริเวณห้องโถงฝั่งใดครับ

ครับคือตอนที่เจ้าหน้าที่ประเมิน
ก็คือว่าจุดสามแยกมันเป็นจุดที่น้ำท่วมเยอะใช่ไหมฮะ
แล้วทั้งสิบสามคนก็คงจะไปเจอเหตุในช่วงเวลานั้น
รองท้องรองเท้าที่ถอดเอาไว้แถวนั้น
เอาล่ะเราอาจจะพอประเมินได้ว่าเขาน่าจะไปทางซ้าย
เพราะว่ามันอาจจะมีพวกลานโล่งลานโล่งหรือว่าจุดพัทยาบีชที่อยู่กันได้
แต่อีกมุมนึงมันก็อาจเป็นไปได้ว่าเขาจะไปฝั่งขวา
เพราะฉะนั้นต้องไปดูให้แน่ใจว่า
ก็คือต้องไปดูให้แน่ใจว่าเขาไม่อยู่ตรงนั้นจริงจริง อืม ใช่ครับ
คุณนัทพงศ์คะที่บอกว่าหลุมมันลึก๑๘๐เมตรเนี่ยนะคะ
พรุ่งนี้เราจะเริ่มปฏิบัติการเนี่ยตำรวจเนี่ยจะลงไปในหลุมนี้สักกี่โมงอะคะ
ทางท่านรองวิราชัยเนี่ยได้มีการนัดแนะเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ที่หน้าถ้ำหลวงนะครับบริเวณนี้ในช่วงเวลาเจ็ดโมงเช้า
ก่อนที่จะมีการลงพื้นที่ไปที่บริเวณถ้ำผาหมี
เพื่อมีการนัดแนะอีกครั้งหนึ่งว่าจะมีการโรยตัวจุดไหนอะไรยังไง
หรือว่าอาจจะใช้อากาศยานในการโรยตัวลงมาครับ
อันนี้ต้องประเมินแบบชั่วโมงต่อชั่วโมงครับ
เพราะว่าอย่างที่ผมเกริ่นตลอดก็คือ
การทำงานของเจ้าหน้าที่ต้องขึ้นอยู่กับสภาพฝนฟ้าอากาศเท่านั้นครับ ครับ
แต่วันนี้ข่าวบอกว่าน้ำนี่ท่วมสูงกว่าทุกวันเลยใช่ไหมฮะภายในถ้ำ
ใช่ครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกก็คือว่าในช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ย
ฝนตกแรงกว่าทุกวันที่ผมสังเกตได้
เพราะว่าจุดที่ผมไปสำรวจ
ปล่องผมได้เดินทางไปกับทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ผมก็มีความรู้สึกว่าในช่วงที่เราเดินเนี่ย
น้ำมันเชี่ยวกราดกว่าในช่วงที่เราเดินเข้า
เพราะช่วงออกเป็นช่วงเวลาที่ฝนตกลงมาหนักพอดีครับ
ไหล่เขาที่คุณนัทพงศ์เดินก็คือปีกขวาที่อยู่ด้านบนของถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนใช่ไหมฮะ

มีทานน้ำอยู่ข้างบนด้วยก็แสดงว่าน้ำเนี่ยมาทั้งจากใต้ดินข้างล่างแล้วก็ข้างบนที่ไหลผ่านตาน้ำลงไป ค่ะ

โอ้โหแม่มันยากลำบากจริงนะภารกิจนี้

ขอบคุณนะครับคุณณัฐพงศ์ครับถ้ามีความคืบหน้ายังไงรายงานเข้ามานะครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ คุณณัฐพงษ์เรียบสันธิเรียบสันเทีย ครับได้ครับ
สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับก็รายงานทางโทรศัพท์